พูดถึงชุมชนแล้วอยากจะบอกว่าแต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็มีข้อดีมีของดีของเด่นมากมายนะคะ
และอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าแต่ละชุมชนเนี่ยนะคะเขามีดีเราต้องประกาศให้โลกรู้
อย่างชุมชนนี้นะคะเขาทำกล้วยตากเสียบไม้จะเด็ดจะดีจะดังแค่ไหน
ไหนมีของดีการันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ ขอไปทุกคนมาที่
ไป ขอพาทุกคนมาที่ชุมชนบ้านโพนสูง
ตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรี

ชุมชนแห่งนี้มีการรวมตัวกันของผู้ใหญ่บ้าน
ปีหน้าอาจจะได้เป็นกำนันแพ้
เขามีการรวมตัวกันของผู้ใหญ่และชาวบ้าน
ตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสินค้าโอท็อป
ที่คุณไม่คิดว่าจะมีสิ่งนี้ได้

กล้วยตากเสียบไม้

กล้วยตากที่ไหนเขาจะเอามาเสียบไม้ขาย
บอกเลยว่าที่วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้
นี่แหละค่ะเขาทำขายไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ

สามารถเพิ่มมูลค่าจากกล้วยตากธรรมดา
ธรรมดาได้ถึงห้าเท่าคุณเด้คุณผู้ชม
ว่าแต่ชาวบ้านเขาคิดได้ยังไง
ไปฟังจากพ่อผู้ใหญ่อรุณ
อันคิดได้จังใดพ่อผู้ใหญ่อรุณ
บ้านโนนสูงนะครับก็จะมีกล้วยน้ำว้านะครับ
มีการปลูกค่อนข้างเยอะมีช่วงหนึ่งครับ
กล้วยมีราคาถูกแล้วเราก็เลยต้องมาหาวิธีการ

แล้วก็เป็นกล้วยตากเสียบไม้ไม่เลอะมือ
นอกจากนี้ทางชุมชนยังได้รับการสนุนสนับ
สนับสนุนจากกระทรวงพลังงาน

ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์
สามารถตักกล้วยได้มากถึง
หมื่นสองพัน ลูกต่อรอบ

อีกทั้งยังได้มีการทำห้องผลิตและบรรจุสินค้า
ที่ได้รับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วย
ปาดปาดปาดปาดปาดโพดคักเถอะพี่น้อง
นอกจากจะแปรรูปกล้วยน้ำว้าธรรมดา
ให้มาเป็นกล้วยตากสุดอร่อย
อร่อยแล้ว ทางชุมชนยังเล็งเห็นปัญหาของคนชอบกินกล้วยตาก
แต่ไม่อยากมือเลอะจึงทำกล้วยตากเสียบไม้
เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าไปเลยจ้า
หลายคนถามว่าแพงไหมจ๊ะ
บอกเลยว่าราคาขายอยู่ที่ห่อละยี่สิบห้าบาท

ใครอยากทานต้องรีบสั่งนะคะ

อร์มากมายจากทั่วประเทศ
ผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียวล่ะจ้า
ในเมื่อชุมชนบ้านโพนสูงเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้ รวยรวยรวยเด้อจ้า